สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ค่ะ
ใส่เสื้ออะไรอะ อ๋อคิดว่าคิดว่าทีมฟุตบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ เห็นคุณหมกมุ่น
ไปเรื่องแรกวันนี้เลยเอาเป็นเรื่องราวของข่าวข่าวข่าวข่าว
ไม่ใช่ข่าวคราวข่าวข่าว ข่าวข่าวในวงการนะฮะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องราวของทางพี่นางสิริพร กับ สามีแล้วก็ลูกบุญธรรม ที่ถูกหวยทุกงวดนะ
แล้วก็ บุคคลอีกคนนึงที่เข้ามาอยู่ในบ้านของเธอ เออคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันแล้ว
มันสี่สี่คนนะฮะเอาในมุมของทางพี่นางก่อนกันแล้วกันนะฮะคือกรณีของพี่นาง
เนี่ยนะครับทางเพจเจ๊เผือกเนี่ยเขาได้มีการออกมาเผยถึงเรื่องราวของคุณ
สิริพรอภัยพงศ์นักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังนะครับว่าถูกลูกสาวบุญธรรมที่ตัวเองเนี่ยรักมากนะครับ
แย่งสามีของตนเองไป ซึ่งนั่นก็คือพ่อเลี้ยงของลูกบุญธรรม โดยที่ผ่านมานะครับ น่ากลัว
คุณสิริพรเนี่ยได้เฝ้าดูพฤติกรรมมานานหลายเดือนจนแน่ใจแล้วว่าใช่ ต่อมาฮะทางพี่นางสิริพร
ได้มีการโพสต์ประกาศปิดคลินิกเสริมความงามนะครับ ของตนเอง
ที่เคยเปิดให้ลูกสาวบุญธรรมนั้นดูแล แล้วก็ประกาศจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วแต่ละฝ่ายนั้นดูจะพูดไม่ค่อยจะตรงกัน
สักเท่าไหร่นะฮะเหมือนกับหนังคนละม้วน ซึ่งต้องทำให้คนดูนั้นไปตัด
สินเอาเองนะครับในเวลาต่อมาฮะ คุณโก้ซึ่งเป็นสามีของพี่นาง
คุณโก้ธนชาติสุมโนมหาอุดมเป็นนุ่มใหญ่นะครับ
วัยห้าสิบสองปีเป็นสามีของคุณสิริพรได้มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์นะครับ
ว่าเรื่องความสัมพันธ์กับตนแล้วก็ลูกเลี้ยงนั้นไม่เป็นความจริงนะฮะ อ้าว
และที่สำคัญลูกเลี้ยงไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลย
ส่วนประเด็นที่ทางคุณสิริพรปิดคลินิกนั้น
ตนเองก็ยังตกใจเพราะคลินิกนั้นยังเปิดอยู่เลย
คนในคลินิกก็นั่งดูข่าวอยู่ว่าทำไมสิริพรถึงปิดคลินิก
ทุกคนงงกันไปหมดนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่ผ่านมาตนเองไม่ได้เจอกับสิริพรมานานกว่าแปดเดือนแล้ว
เพราะฝ่ายหญิงนั้นเริ่มถอยห่างจากตนเองไปเรื่อย
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อุดรแล้วก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยนะฮะ
คุณสิริพรเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเล็กนั้น
เข้ามาเกี่ยวข้องเล็กอ้างว่ามีเงินล้านมีบ้านมีเพชร
มีรถให้กับสิริพรเล็กนี่เป็นผู้หญิงนะฮะไม่ใช่ผู้ชายนะครับ
คุณผู้หญิงนะฮะ นอกจากนี้นะครับสามีของนักร้องลูกทุ่งยังบอกอีกด้วยนะครับว่า
ตนเองนั้นอยู่กินกับสิริพรมาสิบเก้าปีนะฮะทำไมวันนี้สิริพรเองเปลี่ยนไป
ไม่คิดเลยว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถามว่ามีทะเลาะอะไรกันบ้างไหม
เจ้าตัวก็บอกว่าเอาจริงไม่ได้ทะเลาะอะไรเลยแต่ฝากไปถึงคนชื่อเล็กแล้วกัน
ถ้าต้องการจะดูแลสิริพรควรออกมาพูดให้สังคมนั้นรับทราบไม่ใช่ทำให้ครอบครัวเราลุกเป็นไฟ

ทางฝั่งของคุณโก้นะฮะของทางสามีเขาพูดมา
ขณะที่สิริพรนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งก่อนหน้านี้บอกว่า
อดทนจนถึงที่สุดแล้วก่อนตัดสินใจออกจากบ้าน

ยกทั้งบ้านรถเบนท์รถตู้เงินสดรวมสิบล้านบาทให้กับสามี

แล้วก็สงสัยนะฮะว่ามาโพสต์ด่าทำไม
ไหนบอกว่ารักแม่แบบนี้เรียกว่าด่าแม่
ก็อยากให้เรื่องนี้เนี่ยจบไปเรื่องที่เกิดขึ้นไม่โทษใครนะฮะ
ไม่โทษสามีไม่โทษน้องโทษดวงชะตาตัวเองมากกว่า
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ขนาดทำบุญขนาดนี้เนี่ยยังเป็นแบบนี้เลย
พร้อมยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
มาล่าสุดนะฮะอีกมุมหนึ่งนะครับ
ของทางลูกบุญธรรมคุณสิริพรชื่อว่าน้องออน
ก็ได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าล่าสุดเนี่ยลุกขึ้นมาโพสต์
บอกว่าถูกคุณเล็กใส่ร้ายโยนความผิดให้เธอ

เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายและบาป
ซึ่งมีข้อความตามนี้บอกว่า
จะหักมุมชีวิตแต่กลับโยนความผิดให้หนู
คุณลอลิงคะคิดจะคบก็กล้าสิคะ
อย่าเป็นอีแอบค่ะมันเป็นเรื่องที่น่าอายและบาป
โยนความผิดให้คนอื่นเนียน
ให้ตกเป็นจำเลยสังคมใจคุณเนี่ยทำด้วยอะไร
แต่ดูเหมือนชาวเน็ตนั้นจะเข้าไปคอมเมนต์แบบสวนทางนะฮะ
ไปด่าทางคุณออน ซึ่งวันนี้ผมได้มีการพูดคุยกับทางคุณออนไปแล้ว

เอ่อเรื่องมันซับซ้อนเรื่องมันซับซ้อนนะฮะ
แต่ทีนี้ เราก็ต้องฟังให้มันชัดเจนดีนะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่นางสิริพรเนี่ย

เมื่อก่อนเนี้ยทางลูกบุญธรรมแกเป็นคนดูแลให้แต่ตอนเนี้ย

สิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบเลยก็คือว่า
คุณโก้สามีของคุณสิริพรเนี่ยนะฮะ
แกเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ขั้นที่สี่นะฮะเนี่ยแหละฮะคุณ
ต้องให้คีโมเนี่ยสี่ เอ่อ สิบสอง เข็มนะครับแล้วก็เรียกว่านอนติดเตียงอยู่พักใหญ่เลย
ตอนนี้ก็ยังแบบเพิ่งจะมีแรงลุกขึ้นมามีกำลังวางชา
เขาก็ถามผมกลับมาว่าคุณหนุ่มไปถามหมอดูแล้วกัน
ว่าคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วฉีดคีโมสิบสองเข็มเนี่ย
มันจะมีแรงที่จะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นไหม
ส่วนลูกบุญธรรมเนี่ยมาอยู่กับทางผมเนี่ยสิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะมีอะไรเนี่ยมันคงจะมีไปนานแล้วล่ะ
คือคงจะไม่ใช่มานั่งแบบมาแปดเดือนที่ผ่านมา
มีแบบมีสัมพันธ์กันฉันชู้สาว
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับลูกบุญธรรมของเขา
ไปถามทางมุมลูกบุญธรรมก็คือคุณออนคุณนี่คือไม่ได้แก้ตัวแทนนะ

ในมุมของคุณออน เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ว่า
แต่สิ่งที่ทางแม่บุญธรรมเนี่ยออกมาพูดแบบนี้
เธอเชื่อนะฮะว่าคนชื่อเล็กเนี่ยที่อยู่ข้างตัวแม่บุญธรรมคนนี้
เป็นคนพยายามพูดยุแยงเพราะมีคนก็มาบอกเธอเหมือนกันนะฮะว่า
เล็กเนี่ยไปพูดให้คนอื่นฟังว่า เนี่ยไม่รู้เหรอ
ว่าออนกับ สามีของทางพี่นางเนี่ยเขามีอะไรกัน เขาแอบคบกันอืม
แล้วพี่นางเนี่ยเขาก็ได้ยินเขาก็รู้ ประมาณอย่างนั้นได้ยินมาจากทางคุณเล็กเนี่ยแหละฮะ
หลังจากนั้นก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นทำให้พี่นางเองเนี่ยก็คือออกจากบ้านมาได้ประมาณเนี่ย

เอางั้นถ้าเกิดแสดงว่าพี่นางต้องเชื่อสิคะ
คือไม่รู้เหมือนกันว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เมื่อก่อนนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
เขาอยู่บ้านหลังเดียวกันเลย อยู่ที่อยู่ที่ ซอยนวลจันทร์นะฮะที่นวลจันทร์
ก็คือจะมีหลานนะมีลูกบุญธรรมมีสามีมีพี่นางอยู่ด้วยกัน
นานๆก็จะกลับไปเที่ยวที่อุดรไปอยู่บ้านที่นั่นมี สิบสี่ ไร่
อยู่ในพื้นที่เดียวกันเขาก็อยู่ที่นั่นไปไปมาแบบนี้
แต่พี่นางเนี่ยออกจากบ้านมาได้ประมาณแปดเก้าเดือนแล้วอยู่ไหนอะ
ก็ไม่ได้คุยก็ไปอยู่กับทางคุณเล็กเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ที่อุดร
ประมาณอย่างนั้นนะฮะเท่าที่ฟังมาทีนี้ กรุงเทพก็คืออยู่กับคุณเล็ก
บ้านในกรุงเทพถูกไหมคะ ใช่ไม่ไม่แน่ใจคืออันนี้ที่ฟังมาโดยที่แบบ
เขาบอกมาแบบนี้นะฮะแต่ในมุมของทางคุณออนเนี่ย
เขาก็บอกว่าคือทางพี่นางเนี่ยก็เปลี่ยนไป
ทางคุณโก้บอกพี่นางเนี่ยเปลี่ยนไปคือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรจริง
กับทางกับทางสามี ไม่มีอะไรกัน ลูกเลี้ยงกับสามี
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็แต่เล็กเนี่ย เอาบางทีก็เอาเพชรมาให้
เป็นเส้นเลย แต่ไม่รู้จริงหรือปลอมไม่รู้นะเออเป็นเส้นใหญ่ๆมาให้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่นางก็เมื่อก่อนจะใส่ผ้าไหมใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวแล้ว ก็จะเป็นแบบว่าใส่อะไรที่มันแบบ
เป็นแบบเป็นแฟชั่นเป็นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าคุณเล็กเนี่ย
ไปพูดด้วยว่าจะต่อไปนี้ไม่ต้องให้พี่นางร้องเพลงแล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปอยู่เมืองนอกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้ว
ก็ถามไปว่าแล้วรู้ไหมว่าเล็กเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเขาก็บอกว่าไม่รู้
รู้แต่ว่าเล็กเนี่ยตอนแรกที่เข้ามาหาเนี่ยบอกว่าจะมาทำบุญด้วย
มาที่คลินิกเลยแล้วบอกจะทำบุญด้วยเอาเงินมาแสนนึงทำบุญเลย
เออแล้วบอกว่าเนี่ยทำบุญร่วมกับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนแบบเอาของดีมาให้พี่นางใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่เรื่องเงินเนี่ยพี่นางเขารวยมากอยู่แล้วไม่ใช่
ในมุมของในมุมของลูกเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะกับสามี
เออที่เขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ย อย่างคลินิกนี่ก็พี่นามเป็นคนเปิด
ให้ลูกใช่ใช่เรื่องเงินไม่น่าจะใช่ปัญหาในการที่คนอื่นจะเอาเงินมาเสนอแล้วพี่นายจะเปลี่ยน
ใช่ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักเบรกเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟัง มันน่าจะเป็นเรื่องอื่น
โอเคมันมีเรื่องที่มันลึกกว่านั้นซึ่งผมไม่สามารถพูดออกไปได้
หน้านั้นเราก็เห็นพี่นางก็จะมีข่าวที่เรื่องเบี้ยวเงินอะไรตลอดถูกไหมคะ

มันมีเรื่องบางเรื่องอะ
อันนี้นี่คือมุมสามมุมจากสามฝ่าย
ใช่ ซึ่งถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คุณออนพูด นะว่า คุณหนุ่มนำมาเสนอนะฮะ
คุณเล็กเอาเพชรมาให้คุณเล็กบอกจะพาไปอยู่เมืองนอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ก็มันก็ไม่รู้ดิมันก็พูดลำบาก

ได้กลัวเป็นคดีความแทน
ก็ฟังฟังแค่นี้แหละสามมุมสามมุม

แต่ว่าขอให้พิจารณาด้วยใจที่ถ่องแท้นะ

อย่าเพิ่งไปตั้งทงว่าไอ้มุมนี้แน่เลย

ไม่เอาเอาแบบ

เพราะพี่นางเขาเป็นคนด่งดัง

ตอนนี้อยากฟังตอนนี้อยากฟังจากเล็กบ้าง
ก็ตอนนี้คือ ว่าคืออะไร ยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้พูดอะไร

ทำไมถึงไม่บอกว่าคุณรวยเป็นพันล้าน

คือทางสามีของคุณนางก็บอกให้คุณเล็กออกมาพูด

นักข่าวไม่น่าจะปล่อยทิ้งไว้หรอก
เดี๋ยวคงรู้เรื่อง เรื่องนี้ผมบอกว่าต้องตาม

เมื่อวานนี้เวลาบ่ายสองเนี่ย

ก็พากำลังตำรวจไปตรวจสอบเหตุ

มีคนนำโครนไปละเลงบนกระจกหน้ารถของตน

เขตเทศบาลนครแม่สอดถนน
ดำริที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

ตามดีๆนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ข้าง

ข้างรั้วเขียนว่าห้ามจอดห้ามทิ้งขยะแล้วก็ห้ามตัดต้นไม้

อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านค้าส่งไข่

คนในบ้านนี่แหละที่เอาโคนมาโปะรถ

เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เรียกเจ้าของบ้านออกมา
เจ้าของบ้านนะฮะที่เขียนป้ายนี้นะฮะ

เจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อนายดุสิต

แต่มีการทะเลาะเบาะแว้งกับนายสมชายมาหลายครั้งเพราะนายสมชายเอารถมาจอดชอบรถมาจอดที่ข้างบ้านเออที่ข้างรั้วบ้านตัวเองบ้านของนายสมชายก็นี่แหละค่ะที่เห็นไข่เยอะๆนั่นแหละค่ะ
ที่ยืนเนี่ยมักจะมายืนชี้หน้าด่าตัวเองนะฮะแล้ววันนี้นายสมชายก็ยืนชี้หน้าด่าด้วยความโกรธ
บอกว่าเราเป็นคนค้าขายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ที่จอดรถเนี่ยรถที่จอดรถตรงนี้เป็นที่สาธารณะ
จะมาห้ามได้ไงไม่ให้จอดได้ไงนักเลงไง
ไม่ได้ไปจอดปิดทางเข้าออกบ้านซะหน่อยวันนี้ต้องไปแจ้งความจะเอาเรื่องถึงที่สุด
ฟังเสียงหน่อยไหมฟังเสียงหน่อย ฟัง เสียงนิดนึงฟังเสียงนิดนึง มีไหมมี ไหม
ไม่มี นะฮะ เจ้า หน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ไม่มีเหรอ เอ้าทำไม ไม่มีเสียงล่ะ
จะกล่าวหาเขาเนี่ยนะฮะหมายถึงคุณดุสิตเนี่ย
คุณคุณสมชายต้องมีหลักฐานจะบอกว่าเขาเอาเอาโคนเอาเคินมาละเลงเนี่ย
มันยังไม่ได้นะครับต้องมีหลักฐานการกล่าวหาว่าทำให้เสียทรัพย์
และต้องตามดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นและพยานหลักฐานเนี่ยต้องมีมายืนยันถึงจะเอาผิดได้
เบื้องต้นก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนรายงานเพิ่มเติมนะฮะ
นักข่าวก็ไปถามเพื่อนบ้านระแวกดังกล่าวให้ข้อมูลว่า
นายสมชายเจ้าของร้านไข่เนี่ยมักจะนำรถไปจอดฝั่งตรงข้ามบ้านเป็นประจำ
แล้วยังเอาถุงขยะที่มีกลิ่นซากไข่เน่าเหม็นไปวางไว้
เพื่อเรารถมารับเพื่อเรารถขยะมารับไป
ส่งกลิ่นเหม็นสร้างความไม่พอใจให้นายดุสิตและเพื่อนบ้านในระแวกนั้น
ทั้งที่หน้าบ้านนายสมชายก็มีที่ว่างที่วางได้

ยังไม่มีใครยืนยันว่าผู้ใดเป็นคนทำ อ่า อืม

สิเสียงเขาทะเลาะกันอะ อันนี้บ้านมึงที่ไหนบ้านไอ้ที่สาธารณะที่ถนนอะบ้านมึงที่ไหน บ้านมึงมึงอะบ้านมึงก็อยู่ในรั้วมึง ไม่ได้กูเอาเรื่องมึง อ่ากูแจ้งความกูเอาเรื่องมึงแน่ มึงนักแรงเหรอไอ้ ไล่ผมทุกวันอะว่า อ่ามึงคว้างอะตรงนี้
รับแล้วมึงคว่างนะโอเคโอเคละมึงรับละ
รับอะ เหรอ อ่าบอกว่าผมคว่ำไง อ่าโอเคละ

ก็เอาอันจริงเลยเนี่ยมันก็ที่สาธารณะนั่นแหละ

แต่นอกจากถ้าเกิดตรงนั้นว่าทางการทางตำรวจจราจรเห็นว่าห้ามจอด

บ้านเขาแล้วก็ไปจอดริมอย่างนี้บ้าน
อย่างนี้ก็ที่สาธารณะแต่มันบางที่เขาห้ามจอด

อันที่เขียนว่าห้ามจอดกับห้ามทิ้งขยะนั่นคือเจ้าของบ้านเป็นคนเขียนเอง
แต่รถคันนี้ไม่ใช่ของเจ้าของบ้านรถคันนี้เป็นของฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามแต่เอามาจอดฝั่งนี้คือเขาก็คงจะรำคาญก็ถึงได้เขียนไง
แต่ต้องยอมรับว่าต้นไม้เขาสวยนะลงมาคลึ้มได้เป็นอย่างดี

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเวทนาจริงเลยนะฮะ

ดูแล้วก็มันจะบอกว่าสะอิดสะเอียนก็น่าจะ

นี้นะว่ามีโพสต์ภาพนะข้อความเขียนระบุอย่างนี้ด้วยว่า
ออกมาจากบ้านแล้วแล้วงงเฮ้ย นายทิ้งแบบนี้เลยเหรอ
ริมคลองบางกอกใหญ่ ในภาพก็จะเห็นว่าถุงอนามัยนี่ลอยกันเกลื่อน
คลองเลยทีเดียวนะ ขอบอกเลยใช่ ถุงยาง
ถุงยางอนามัยเนี่ย เมื่อกี้เชียนบอกว่าอะไร ถุงอนามัย
ถุงอนามัยถุงยางอนามัย ฟังคล้ายว่าสะอาด
ปลอก ขณะเดียวกันเนี่ยนะนายสันเสริญเรืองฤทธิ์เนี่ย
จากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครก็ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็ระบุว่ากรณีที่มีการเผยแพร่ภาพขยะถุงยางอนามัยอันนี้นะ
เต็มคลองเนี่ยทีมงานสำนักการระบายน้ำ
เก็บขยะดังกล่าวแล้วทั้งในคลองวัดเจ้ามูล
ไปเก็บแล้วนะ ของที่มีการจราจรทางน้ำหนาแน่น นั่นแหละ
อย่างไรก็ตามนะครับก็มีชาวโซ เชียลเนี่ยนะคะจำนวนมากเลยทีเดียวเนี่ย ยี่
เขาก็เขียนมานะมีโพสต์นะข้อความมามีอย่างนี้นะ
รู้จักป้องกันน่ะดี แต่รู้จักทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางจะดีกว่าไหม
นี่คือโรงแรมมาทิ้งดิ โรงแรมมาทิ้งก็คือคนที่เขาเอาไปใช้เนี่ยแหละ
เสร็จแล้วมีของเราด้วยมั้ยเนี่ย ไม่มีสิจะมีได้ไงผม ไม่ได้ไปนะ หักโคไปด้วย หนุ่มกำลังฟังเพลิน ไม่แน่ใจ เนี่ยมันแบบ
แต่มันจะดูแล้วทุเลศนะแล้วเธอลองคิดดูสิถ้ามันเอสเอิดมีไหม
แจ้งเขตด้วยนะไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคะเรื่องแบบนี้ คืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ ตอนนี้
ทางทางเขตเขาก็มาเก็บไปเรียบร้อยแล้วแหละ
เขาก็ไปเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เป็นโรงแรมประมาณสามชั้นประมาณสามชั้น

จริงแล้วเนี่ยเขาจะจ้างบริษัทเอกชนแถวนครปฐมเนี่ย
มาเก็บที่บ่อเกิดของเขา ตลอดอืม

เขาก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้

เพราะว่ามันจะเห็นเลยว่ามันจะมีเป็นถุงของโรงแรมอยู่ด้วย

มันชาออก มาเหรอ ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกต้องมีคนมาเก็บในบ่อเกิดของเขาอะ
เพราะว่ามันไม่ย่อยสลายเขาต้องเอาไป
เขาจ้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่แถวนครปฐม

แสดงว่าต้องใช้จำนวนมากเลยนะ

ใช่เขาจะเขาจะจ้างเนี่ยเดือนตกประมาณ
ไม่ใช่เดือนครั้งหนึ่งที่มาเก็บในประมาณหมื่นหกถึงสองหมื่นบาท โอ้ ไม่บาทบาท ไม่ใช่ไม่ใช่อัน อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ

อยู่ดีเนี่ยคือจริงเก็บปุ๊บก็ต้องเอาไปทิ้งที่อื่นไปเลยทุกวัน
หรือว่าแกล้งกัน

ใช่แต่ก็น่ากลัวมากเลยทีเดียว
มันลอยเต็มไปหมดแล้วมันแบบโอ้โหรูปร่าง

วันคนเขาเอากันเยอะขนาดนี้เลยคะ ไม่ใช่วันเดียว ขอโทษเสียงดัง มัน นานแบบว่านานๆนานๆ หลายๆเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงหลาย แต่มันแบบ ไม่แต่ก็ดีแล้วไงก็มันเป็นการป้องกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ใช่
ไม่ดีเราห้ามไม่ให้คนแบบว่าสมสู่กันได้หรอกแต่ว่า เมืองไทยเมืองพุทธนะคะแบบ
ไทยพุทธดัจจริต แล้วมันเกิดมาได้ยังไงอะกูถาม
เพราะแม่แต่งงานกันไง ตั้งแต่คุณแม่มีแฟนคุณแม่เมื่อก่อนคุณแม่สอนหนูฝึกจิตฝึกจิตฝึกจิต ตั้งแต่คุณแม่มีแฟนคุณแม่เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะคะ
ใครบอกว่าฉันมีแฟนฉันไม่เคยพูดเลยว่าฉันมีแฟน เออโธ เออ นี่ไง พัก่ พักพักพัก ช่วงหน้า มันเกิด ขึ้นแล้วหมาหายหมาหายหมาหายไปอย่างลึกลับนับสิบตัวน่าจะไปอยู่ อะช่วงหน้า เกิดเรื่องใหญ่ อยู่ดีเรื่องอะไรกัน ๆนับ สิบ หลายสิบหลายสิบ
เดี๋ยวกลับมา เรื่องหมาหายไปนับ สิบตัว รู้แล้วคุณหนุ่มเล่าแล้ว เรื่อง ใช่ เรื่องนี้ต้องขุด รู้ ยังรู้ยัง อ่า เรื่องนี้ต้องขุดไหม ต้องขุดนะ ผมบอกเลย พี่หนุ่มแล้วเนี่ยคือบุคคลคุณรอลิงต้องออก คุณพูดอย่างนั้นไม่ได้

คือทั้งหมดมันต้องมีการไปขุดคุยกันเอาเอง

มันน่าอยากรู้จริงนะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเนอะ

เออ เก้าปี เพราะฉะนั้นบอกเลย เรื่องนี้ต้องมีสตินะฮะ

ส่วนเรื่องสุนัขที่หายไปเป็นนับสิบตัวนะฮะ

ราชนะฮะถ้าเป็นสาวสอบสวนก็บอกว่าได้รับแจ้งจากนางสโน

เป็นประธานชมรมคนรักหมาแมวที่บ้านฉางเนี่ย
ก็เข้ามาแจ้งว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่าสุนัขที่เขาดูแลในจุดต่างนะ
หายไปไม่ว่าจะเป็นจุดภูดร

บางตัวได้รับบาดเจ็บถูกตีที่กระโหลกศีรษะ
บางตัวมีแผลเป็นรูเลยคล้ายถูกยิง

โดยสมาคมเนี่ยทางสมาชิกก็ระหว่างอยู่ในระหว่างการดำเนินการจับ
ตัวไปทำการรักษาซึ่งตนกับพวกเชื่อว่าที่สุนัขหายไปนั้น
อาจจะถูกจับไปเป็นอาหาร ที่เขาคิดอย่างนี้ก็เพราะว่ามี
แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะชาวเพื่อนบ้านนะฮะใกล้แถวนั้น
แหละเข้ามาเป็นแรงงานก่อสร้างในอำเภอบ้านฉางและนิยม
บริโภคเนื้อสุนัขเป็นอาหารเพราะว่ามีคนไปพบเห็น พวกนี้
กำลังทำร้ายสุนัขแล้วพอมีคนผ่านมาเห็นเนี่ยก็วิ่ง
หนีไปตอนนี้ได้มาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อ
ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามจับผู้กระทำ
ผิดในกรณีที่ทำร้ายสุนัขและให้มาดำเนิน
การตามกฎหมายต่อไปด้วยนะฮะเอออันนี้เขาตอนนี้กฎหมายทำร้ายสุนัขนี่ก็เยอะนะ
สูงแล้วนะเบื้องต้นนะฮะท่านสารวัตรสอบสวนเนี่ยก็บอกว่า
หลังรับแจ้งเนี่ยก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
แล้วก็ประสานชุดสืบสวนสภ.บ้านฉางเพื่อจะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ท่านก็ไม่ได้นิ่งดูใจไม่ได้นิ่ง ดูได้ นิ่งดูได้
เห็นว่าเป็นสุนัขแล้วจะไม่สนใจนะฮะก็ดูก่อน

ทำไมบ้านเราถึงไม่สามารถจะมีแบบว่ากฎหมายข้อบังคับไม่ให้มีหมาจรจัดได้อะ เมือง

สารเหรอไม่หรอกดิฉันว่านะ
วิธีการของการเลี้ยงสัตว์ไม่แข็งแรงพอ
อย่างต่างประเทศไม่มาเอาอย่างแค่เกาหลีเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าคุณจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะแพงมาก

วิธีการใช่แค่นี้แม่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่
เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เล่นน้ำฝนไม่ได้ทำให้ลูกป่วยหมอเด็กเผยนะฮะ
กลับช่วยฝึกพัฒนาการ

มักจะไม่ค่อยอยากให้ลูกนั้นไปตากฝน
ด้วยความคิดที่ว่าตากฝนแล้วเนี่ยทำให้ลูกป่วยนะครับ
เลี้ยงลูกตามใจหมอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเชยประเสริฐเนี่ย

บอกว่า ฤดูฝนแบบนี้เนี่ย
จะไม่ให้ลูกเน้นน้ำฝนก็กระไรอยู่
ซึ่งตามหลักการแพทย์แล้วน้ำฝนไม่ได้ทำให้เด็กป่วยหรือเป็นหวัด
เพราะการเป็นหวัดคือการติดเชื้อหวัด
เกิดจากการสัมผัสคนป่วย
ต่อสู้กับภูมิคุ้มกันและสุขภาพร่างกายของเด็ก
ในตอนนั้นเท่านั้นเองนะฮะ
แต่ว่าการตากฝนเนี่ยอาจจะทำให้อุณหภูมิในโพรงจมูกต่ำลงบ้าง
หรือทำให้ไวรัสนั้นแบ่งตัวได้ดีขึ้นนิดหน่อย
ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับ
อย่างไรก็ตามการเล่นน้ำฝนกลับทำให้เด็กนั้นได้พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะฮะ
พัฒนาการสังเกตเข้าใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นมากขึ้นด้วย
ที่สำคัญสนุกและได้ พลังงานอย่างมากอีกด้วยนะครับ มากสนุก
ที่ต้องระวังก็คือไม่เล่นในที่โล่งแจ้งเกินไม่เล่นใต้ต้นไม้ใหญ่
ไม่เอาของนำไฟฟ้าติดตัวไปด้วยนะฮะตอนเล่นน้ำฝน
เพราะอาจทำให้ฟ้าผ่านั่นเอง

ตอนเด็กเล่นไม่เป็นไรเลยแต่เด็กสมัยนี้ในกรุงเทพนะ
เล่นแล้วเป็นไข้จริงอาจจะเป็นเพราะมลภาวะในอากาศ
เพราะเด็กต่างจังหวัดก็ไม่เป็น

คือทาง ทางผู้ช่วยนายแพทย์นะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเนี่ย
ท่านเป็นหมอเด็กทั่วไปแล้วก็เป็นหมอเด็กโรคเลือดแล้วก็โรคมะเร็งในเด็กนะฮะ

บอกมันเป็นการฝึกพัฒนาการด้วยไม่ได้ทำให้เป็นหวัด

มันแบบไม่ใช่ฝอยๆไงไม่หนุก ตกแรงมันไหลมาตามหลังคา ตกแรงๆ เหมือน shower แบบ จักจักไม่ได้ต้องแปลทำไม แต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆไปเมื่อก่อน
ตอนเด็กพอไปเล่นเล่นน้ำฝนแม่ก็ว่าเหมือนกันนะว่าอย่าไป
เล่นเดี๋ยวนู่นนี่หนุ่มไม่เอา กลัวจะไปซน กลัวไป กลัวไป
มากกว่า บ้านยายพี่เล่นกันคล่มเลยกลางทุ่ง อ๋อก็เลยติดนิสัยไงแค่หัว
ไปถ่ายรายการ ค้างคืนกับซุปตา
แล้วผมก็ไปเออแล้วเขาก็ไปโหนี่นี่กัน

ผมก็ไม่โหนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวสลิงสลิงมันขาดไปทำยังไง
ขาดเกินเลย ใครโหน
กะละแมดิฉันแหม่มสุริทุกคนครบ ก็ไปกันสิ

แหม แล้วทีพี่จะอาบน้ำทีโอ้โหเดือดร้อนคนอื่นก็ต้องเอาน้ำไอ้เนี่ยไปตั้งให้อาบ เอาแล้ว อะไร

ก็มันสกปรกเป็นโครน
ไม่ยิ่งกว่าเหรอ คนอื่นเขาอาบแล้วก็ปุ้งคุณแม่มาต้องไป

ขอโทษนะฮะคุณผู้ชมขอโทษนะจะขี้จะเยี่ยวนี่ก็ลำบากลำบาก

นะคะขอเอาใจสายลุ้นโชคกันหน่อยนะคะ

ส่วนใครไม่ถูกก็ลุ้นงวดหน้าต่อไป

เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวด

ขอบอกนะครับว่าเขาแจกจริงนะฮะ

แล้วก็วันนี้นะครับหนึ่งในผู้โชคดีหอบทองแสนมาอวดเราถึงที่นี่กันเลย

ขอต้อนรับนะฮะคุณจูไอดีมั่นคง

เอาละค่ะอยู่ตรงนี้แล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

โอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะทองเป็นแสนเลยอะ

ปากแกสั่นสิฮะปากแกสั่นสิฮะ สั่นสั่นตอนนี้ดีใจมากดีใจมาก ตื่นเต้น ดีใจมากครับ เออ ส่งมายังไงส่งมายังไง
ส่งยังไงยากไหมลำบากไหมเวลาส่ง

อะไรใช่ไหมวันวัน ก็ทำงานครับ ทำงานครับ ทำงาน ดีมากอันนี้ ถือว่าดี ช่วงนั้นกดตอนกี่โมง ช่วงตอนเลิกงานครับ กี่โมงตอนนั้น
กี่โมง อ๋อหกโมงก็กดเลยนะกด ประมาณหกโมงครับ
ว่าตัวเองได้ ก็ตอนที่เอเอเขาโทรมา ใช่ครับ เอสโทรมา
นะ ได้ไปยัง ไหนขอ ได้มาแล้วครับ ไหนอะขอแบ่งบ้างหน่อย เฮ้ยมีได้ดู เฮ้ยไหนดูหน่อยดิ

นี่นางมือไม้สั่นเลยนะ
แล้วก็อย่าเอาไปใส่กระปุกแล้วไปฝังดินนะ

นี่โอ้โหนี่กี่บาทนี่อย่างนี้

ไม่ใช่ คือทำเป็นช็อกโกแลตไปได้ อุ้ย

อันนี้แท้ โชคดีจริง ยินดีด้วยยินดีด้วย
ถามหน่อยกดยากไหมกดลุ้นโชคยากไหม

ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ นี่จำแม่นเลยเมื่อก่อนเป็นสาม

ครั้งเดียวแล้วจบเลย แบ่งให้คนอื่นบ้าง

ก็ได้ไม่ใช่เหรอได้ไหม

ทีมทีม งานบอกว่า อย่าโยน มาสิคะ เขาไม่ ให้ ฮะ เขาแค่หนึ่งจิตต่อ คนครับ เขาแค่หนึ่งจิตต่อ คุณอ้อได้ไหม

เขาให้สิทธิ์เพียงแค่สิบ

คือต่อให้คุณเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรไปก็ไม่ได้แล้ว
คุณได้ต้องให้โชคคนอื่นเขาบ้าง ใช่อย่างงก

สำหรับใครที่อยากโชคดีแบบทางคุณจูไวดี้

ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะฮะ

ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย
ได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบ
ของเดือนนะฮะก็

ลุ้นรางวัลทองแสนได้ทุกงวดเลย

พอกดแล้วก็มาลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ทุกงวดเลยรอเลยอย่างแบบที่คุณจูเอดี้เขาได้นี่แหละ
บางคนกดแบบไม่ถึงสามสิบสามครั้งก็ได้เหมือนกันนะ

ก็เขามากับดวงคุณแม่มดดำทำบาปเยอะขนาดไหนได้ไงคุณแม่

ฝันว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง

ใจเย็นใจเย็นปากสั่นมากใจเย็นใจเย็น อันนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อกระตุกหรือเป็นอะไรป่ะ ครับ นี่ถ้าฉันได้อย่างนี้ฉันก็สั่น อ้าว ครับ มีแล้วครับ แต่ว่าทองแสนนี้จะเอาไว้แต่ง แล้วมีแฟนยังคะ อ้าว
ปิดเบรกเลยค่ะ เอาไว้ แต่งงาน เฮ้ย เอาไว้ แต่งงาน แสดงความยินดี โอ้เจ้าเจ้าสาวโชคดี ทองมั่นไปเลย อ๋อโอเค ไหม ให้ไหม มั่นเลยเหรอ ไม่ให้ครับ ก็ให้ให้แค่แต่งงาน ให้แค่เชยชมให้แค่จับ
ทองให้พี่ จบเลยได้ไหม ทำไมอะ มันจะจบยังไง
ตบไม่ได้ตบไม่ได้แล้วอีกสี่หมื่นอยู่ไหน เป็นก้อน
มึน เขาได้แสนหนึ่งอีบ้า เออเห็นมึนๆอยู่ ทองแสนนะของ เอ เอส นะ นี่นี่เห็นจะจะอย่างนี้
ขอบพระคุณมากจริง ๆ เลยนะคะ เชิญกลับบ้านได้เลยค่ะสดๆเลยตอนนี้ เอาไหมเอาเงินสดไป
แสดงความยินดีขอบคุณมาก ยินดีด้วยค่ะ ช่วงหน้า ละครน้องแมท
ใช่รักข้ามดวงดาวอ้าวจะออกแล้ว

ค่ะมาดูค่ะไม่ดองแล้วนะคะขอบอกเพราะว่ากระแสดราม่าตอนนั้นมัน
หนักหน่วงจริงหนักหน่วงกันมาตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องของ
ละครลิขิตรักข้ามดวงดาวตอนนั้นน่ะที่พี่หน่อง
รุโนชาของบอร์ดแคสเนี่ยนะคะเขาก็แบบ
ว่ากลัวมากกับกระแสที่มีการแอนตี้ใน
เรื่องที่แมทพิรณีเนี่ยค่ะเสียงโซเชียลเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า

ตอนช่วงที่แมทเขามีปัญหาตอนนั้นใช่ไหมมีข่าว

ก็มานะมาบอกอย่างนี้เลยว่าให้เปลี่ยนตัว
นางเอกเลยดีไหม เขาจะปิดกล้องอยู่แล้วตอนนั้นน่ะ

แช่งนะบอกว่าละครนี้ต้องโดนดองแน่ ๆโธ่ก็ทำไม่โดน
ทั้งนักแสดงนะทั้งแบบเจ้าของละคร

มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นซีรีส์ของเกาหลีเรื่องนี้ค่ะ

ตั้งสี่ร้อยปี เนอะแล้วไม่แก่ ใช่

จอน จอนจุงจีฮุน

ละครละครละครเป็นซีรีส์เนี่ย
ของเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีถ่าย outdoor นะ
เขาเป็นการสร้างฉากขึ้นมาหมดทุกอย่าง

ควบคุมแสงอากาศได้หมดทุกเรื่องราว

ในช่องสามน้องแข็ม ใช่ป่ะ นานเลย
นั้นเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่า

เปิดตัวไปแล้วเปิดตัวไปแล้วในงาน
เรื่องอะพี่เรื่องนี้ไม่มีตรงไหนไม่ทำเลย
ร่วมงานกับคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ด้วยนะฮะผู้กำกับมากฝีมือ
ตอนนี้ก็พักรักษาตัวหายจากอาการป่วยไปแล้วนะฮะก็ค่อนช่วง
ขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็จะกลับมาลุยกำกับเองด้วย สาวยายาก็
ฝากทิ้งท้ายให้ติดตามเรื่องกลิ่นกาสลองก่อนนะคะ ตอนนี้
เล่นเป็นสามคาแรคเตอร์นะฮะแล้วก็หลายฉากเจอกันสาม
คนดูยังไงดูไม่ออกเขาทำยังไงเนียนมากๆเออพอเธอ
บอกว่า อี พี สามเนี่ยจะเป็นตอนที่เธอชอบที่สุดเดี๋ยวจะได้ดูใน
วันจันทร์นี้ใช่ไหมคะคุณคุณคุณค่ะวันนี้เลยนะนะคะหนุ่มณเดชน
เขาบอกว่าเขาดูเรื่องนี้เขาบอกว่าเล่นดีหมดทุกบทบาท
ตัวละครเลยแต่แอบทนดูไม่ได้ตอนที่ช้องปีบคือยายาที่
ดีนะเป็นฝาแฝดกันบอกเป็นฉากที่รุนแรงไปอีกอย่างไม่
เคยเห็นยายาในลักษณะแบบนี้พูดได้เลยว่าไม่ได้กลัว

ครับเอาไปกรณีของทางคุณเจนนี่บ้างนะฮะ
บอกยิ่งท้องแก่ยิ่งหน้าเด็กนะครับ
ส่วนคุณมิกกี้นะฮะสามีก็คอมเมนต์หวาน

นี่นะฮะหลังที่ออกมาประกาศข่าวดีกัน

บรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนซุปเปอร์สตาร์นะฮะ
ก็ต่างพากันเกาะติดอินสตาแกรมของว่าที่คุณแม่นะครับ
คุณเจนนี่ณป้อมเพชรเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับภาพสวย

สำหรับท้องแรกแล้วเนี่ยนะฮะของสาวเจนนี่
ยิ่งท้องแก่เท่าไหร่คุณแม่ยิ่งหน้าเด็กลงเรื่อยๆ

คุณมิกกี้เขาออกมาพูดแบบมามามาพิมพ์
นี่ก็ส่งปลาหัวใจคืนให้ไป นะฮะ

พักก่อนช่วงหน้าเอาแล้วชิปปี้ทวิตด่าใคร
คะ ไม่ได้อ่านเลยเลยเนี่ย ไหนคุณบอกว่ามีคนพูดว่าแกงกะหรี่มันควรจะเป็นชื่อแกง
ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้เขาออกมาทวิตด่าใครก็ไม่รู้

เมื่ออยู่ดีนางเอกซุปเปอร์สตาร์ชิป ปี้ซีริน โอ้
นี่กะหรี่ควรเป็นชื่อแกงนะคะไม่ใช่ชื่อเรียกคน

ก็งานนี้แน่นอนครับมีชาวเน็ตเข้าไปรีทวิตนะฮะ
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างล้นหลาม
โดยส่วนใหญ่นั้นพุ่งเป้าไปที่ประเด็นรักร้าวนะฮะ
ระหว่างเธอกับอองตวนปินโตอดีตหนุ่มคนสนิทนะครับ
เพิ่งจะลดสถานะกันไปเมื่อไม่นานมานี้
แถมช่วงที่ทั้งคู่นั้นตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์กัน
ที่มีข่าวเมาส์เกี่ยวกับมือที่สามออกมาให้ได้ยินกันด้วยนะครับ

งานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าที่ชิปปี้พูดออกมาแบบนี้
มันจะมีการไปพาดเกี่ยวไปคาบเกี่ยว กับ สาวคนใหม่หรือเปล่า กับใคร ใคร

ก็ไม่มีใครกล้าฟันธง ฟันธง
ไปชกมวยโชว์ในรายการเราไปแวบนะ

พี่หนุ่มไก่หลงเหรอคะ อันนี้พูดแบบว่า
ก่อนจะไปกินอย่าลืมไปเก็บที่คลองใช่ไหม

สีแกงกะหรี่มันจะเหลืองอ่อนกว่าใช่ไหม

ลูกชายทาทาพูดภาษาอังกฤษแบบว่าน่ามหัศจรรย์มาก
หน้าเหมือนดารา เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นลองฟัง

ลองฟังนะฮะแม่เขาก็ให้ดูคำศัพท์
ไปเรียนมาจากไหนอะ ใครสอนพี่เล Huh? Come from? พี่เลไปเรียนใครสอน

๕๕๕๕๕๕๕๕ห๊ะใครสอนพี่เล่ภาชาเบล่ารอม

ก็ไม่ได้ทาทาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับลูก

มันจะเปลี่ยนมอสซาเบอร์

อีก วี ไอ อี
E Go.

นี่เด็กผู้ชายนะผมยาวมากมันต้องอยู่ที่พ่อแม่

คุณนกอุศนีถ่ายรูปคู่กับลูกมะพร้าว

สี่ห้าหกลูก ก็ผมดูแต่สองลูกนั้นไง
แค่สองลูกที่จับ พูดว่า

รับมะพร้าวหรือส้มโอดีคะ
งโม เออนางบอกเอารับมะพร้าวหรือส้มโอดีคะ นางก็บอกว่ามีคนก็ไปบอก

มะพร้าวลูกเล็กไม่แฮปปี้ แต่นางบอกว่าไงรู้เปล่า

มีคนถามว่าของจริงหรือเปล่านางบอกว่าไงหรือเปล่า
มะพร้าวของจริงค่ะอย่างอื่นปลอม

วันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้มดดำมานะ วันนี้มดดำมา
รุ่งนี้ไปดูมดดำนะเขาจะมาด่าเลยผมจดไว้ด้วยนะมาบอกผมด้วยนะฮะ